ใกล้จะเลือกตั้งวันจริง สิบสี่ พฤษภาแบบนี้
มันจะเริ่มมีวิชามารเกิดขึ้น
ทีนี้ตำรวจเขาก็ต้องป้องกันไว้ก่อนคุณผู้ชมว่า
ในพื้นที่ตามต่างจังหวัดเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีกลุ่มบุคคลที่ไปทำทุจริตการเลือกตั้ง ค่ะ

แต่ทีนี้ตำรวจเขาก็ได้รับบ่อแสมาว่าต้องไปบ้านหลังนี้
มีการรวมตัวกันพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ปรากฏพอไปถึงตำรวจไปกัน

กำลังบุกลุกนะคะโดยไม่มีหมายสาร
ผมไม่ได้บุกรุกอะไรผมเป็นกกต คุณ เข้ามาตรวจสอบ

คุณไม่มีสิทธิ์เข้าไปบ้านของคนอื่น

ถ้าคุณเข้าไปไม่พบสิ่งผิดกฎหมาย

คุณเข้าไปตรงไหนคุณก็ไปหาดิ ถ้าของหายแล้วแจ้งความไปไม่ยาก
แต่ตอนนี้ต้องมาดูกันว่าเหตุการณ์เป็นไง

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสามทุ่มครับ
เมื่อสามทุ่มวันจันทร์ที่ผ่านมา แปด พฤษภาคม

ซึ่งได้รับแต่งตั้งให้เป็นชุดปฏิบัติการพิเศษปราบ

พี่ตำรวจเขารวมตัวกันนะ

กลุ่มบุคคลเขารู้ว่านี่เจ้าหน้าที่ตำรวจมานะแต่กระเจิงฮะวิ่งหนีเลย
เจ้าหน้าที่ต้องวิ่งไล่ตามตามมาถึงหน้าบ้านข้างเคียง
พอมาถึงปุ๊บมีกลุ่มชายฉะกันสิบคนครับ
มันล็อกตัวสิบตำรวจเอกจารุพัฒน์ขำแก้วเอาไว้
พยายามจะพาให้พี่ตำรวจไปบ้านอีกหลังนึง
แต่เจ้าหน้าที่อีกสามนายมาช่วยเหลือไว้ครับ
แล้วสิบตำรวจเอกจารุพัฒน์ที่โดนล็อกตัวไว้เนี่ย
ได้รับบาดเจ็บด้วยนะเหมือนโดนล็อกคอคุณผู้ชม
โดนล็อกคอนี่ฮะ นี่เป็นรอยแผลแบบนี้แดง
แล้วก็หัวเข่าก็มีแผลเหมือนกัน
อะไรอะไรดอม ตำรวจปืนหาย ปืนหาย เฮ้ย
ของสิบตำรวจเอกจรุพัฒน์หายไปครับ
เขาก็เลยขอกำลังเสริมจากตำรวจในพื้นที่

มาฉะกับนางสาวปารินาไกรคุบเลย
อดีตสสจังหวัดราชบุรีก็มาแสดงตัวอ้างว่า

แล้วก็ปะทะคารมกับเจ้าหน้าที่

คุณชื่ออะไรคะ คุณมาทำอะไรถึงโดนล็อก เจ้าที่ก็ทำงานอยู่นะครับ ค่ะ ดิฉัน ดิฉัน ดิฉันเป็นประชาชนน่ะ โดนล็อกผมทำอะไรไม่ได้ปิดปาก
ถ้าไม่อยากคุยกันแน่นอน ครับไม่คุยหรอกครับ

ไม่ต้องห่วงคุณอย่ามาพูดอย่างนี้สิ ดิฉันมีภาพชัดเจนคุณ

ดิฉันมีหลักฐานและมีพยาน

เหมือนเธอโพสต์ไว้หลายคลิปอยู่เหมือนกัน
คุณปารีนาก็คือผู้ต้องหาคดีบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ

แต่ทีนี้ในเหตุการณ์นี้เนี่ยตำรวจเขาก็ไม่อยากปะทะครับ

แล้วพันตำรวจโทสมบัติครุฑธาท่านรองผู้กำกับการสอบสวน

ได้เรียกกลุ่มชายชะกันที่มามาล็อกตัว
มาล็อกตัวสิบตำรวจเอกจารุพัฒน์มาสอบสวนเพิ่มเติมแล้ว
ก่อนจะตั้งข้อหาการขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงานและทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานครับ
ส่วนคุณปารินายังไม่ได้เดินทางไปแจ้งความใดๆนะ
มีแค่เจ้าของบ้านที่ถูกตรวจค้น
แล้วก็ไปแจ้งความกับตำรวจในข้อหาบุกรุกครับ
แล้วคุณปารินาเองก็โพสต์เฟซบุ๊กเป็นภาพรถตำรวจที่จอดอยู่

มีข้อความว่าเมื่อชาวบ้านต้องอยู่ด้วยความหวาดระแวง
เพราะรถตำรวจมาจอดหน้าบ้านตลอดคือ
ความอัปยศของการใช้อำนาจรัฐคุกคามประชาชน

นี่คุณผู้ชมมีแฮชแท็กอันนี้ผมนึกว่าผมอ่านผิด

ขอให้ชาวโพธารามจอมบึงแสดงพลัง

แล้วก็ติดแฮชแท็กอันสุดท้ายปฏิรูปตำรวจครับ

อันข้างบนยังเลือกจิ๊กได้ป้อมอยู่เลยนะ

มันเป็นอย่างนี้จริงผมก็เข้าไปดูในเฟซบุ๊คของเธอ